มาดูกันต่อที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ว่าน่าจะเป็นแฟนกันอายุยังไม่เยอะด้วยนะคะแต่มาถึงแล้วคือมาเสียหลัก
แต่ถนนเส้นนี้กลายเป็นว่า

หลอดไฟมีไหมไม่รู้เพราะมองไปไม่เห็น

นี่น่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

มันคือแสงไฟสว่างจากรถกู้ภัยเท่านั้นนะคะตำรวจสภเมืองปทุมธานีก็ไปค่ะ ตรงนี้เกิดขึ้นที่ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่นะคะ ที่ถนนหมายเลขสามสี่หกที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ไปถึงเจ้า
ก็ไปพบกับร่างของผู้เสียชีวิตสองศพค่ะอยู่ที่กลางถนนเลย
รายแรกเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อว่านายกิติศักดิ์แป้นพัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
สภาพเนี่ยนอนหงายแขนขาหักผิดรูปนะคะ
เขาสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบอยู่ส่วนรายที่สองเป็นผู้หญิงค่ะ
อยู่ห่างกันไปสักประมาณยี่สิบกว่าเมตร
คือนางสาวนัชชาเพชรจันทร์อายุ ยี่สิบห้า ปี
นอนหงายใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันแต่ว่าหมวกกันน็อกเนี่ย
หลุดกระเด็นออกมาจากศีรษะของเขา
แล้วก็ตัวผู้ตายเนี่ยเห็นทราบมาว่า

สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
มีการส่งศพของทั้งคู่ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพราะต้องไปชนสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้ง

นะคะสีเทาดำไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ด้านขวานี่มีรอยร่องรอยถลอกนะคะเสียหาย
เขาก็เลยขยับย้ายมาไว้นะคะตรงริมถนน
ตรงนั้นสังเกตเห็นมืดสนิทเลยตรงถนนนะคะ

ราชพฤกษ์มุ่งหน้าไปที่อำเภอบางบัวทอง
เขาบอกว่าห่างจากสะพานข้ามคลองบางหลวงเนี่ยห้าร้อยเมตร
มีเสาไฟฟ้ามีคมไฟให้เห็น
แต่ทำไมมันถึงไฟไม่ติด
แล้วกล้องติดรถจักรยานยนต์ของบิ๊กไบท์เนี่ย

แต่ตำรวจก็เก็บเอาไว้ตรวจสอบแล้วค่ะ
ทางด้านของสารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมนะคะ

ว่ามีรถคันอื่นมาเฉียวชนบิ๊กไบท์คันนี้หรือเปล่า
เพราะตอนนี้ยังไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์

ฟุตบาทเกาะคู่ขนานทางลงสะพาน
ต้องไปดูว่ามันมีร่องรอยการเฉียวชน

ไปเจอรอยแบบนี้ค่ะตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปนะคะ

ก็ต้องดูว่าตกลงแล้วเป็นเพราะรถคันอื่นเฉียวชน
ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไหม